เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดอ่างทองกล้องวงจรปิดบันทึกภาพวินาทีที่หญิงสาวคนหนึ่ง
ขี่จักรยานยนต์ออกมาจากสามแยก
แล้วเลี้ยวตัดหน้ารถยนต์อย่างกระทันหัน
ทำให้ถูกชนจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถเก๋งพุ่งชนรถจักรยานยนต์ทำให้ยิงคนขับขี่และรถจักรยานยนต์กระเด็นไปคนละทิศละทางเศษชิ้นส่วนรถกระจัดกระจาย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณแยกสะเดาถนนแสวงหาปากดงหน้าอบตศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองผู้บาดเจ็บคือนางสาวสวนีธัญเจริญอายุสามสิบหกปีชาวสุพรรณบุรีได้รับบาด

กู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล

คู่กรณีหน้ารถได้รับความเสียหาย

ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากแยกสะดาว

จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ

รถจักรยานยนต์ขี่ออกมาจากแยกด้วยความเร็ว

จักรยานยนต์บนถนนอุดรธานีหนองบัวลำพู

ตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองอุดรธานี

พบศพนายสำรานบุตรดาบุตรอายุหกสิบหกปี

สภาพศพคอหักขาขวาหัก
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่ในสภาพพังเสียหาย
จอดอยู่ในสภาพหน้ารถพังเสียหายเช่นกัน
คนขับรถเก๋งอ้างว่ากำลังขับรถไปทำธุระในตัวเมือง
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมา
จู่ก็เลี้ยวตัดหน้าอย่างกระชันชิดจึงพุ่งชนอย่างจัง
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีนำตัวคนขับรถเก๋งไปสอบปากคำที่โรงพัก

ปิดท้ายด้วยตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุชายถูกรถยนต์ทับศีรษะเสียชีวิต
อยู่บนถนนพะหนโยธินช่วงหลักกิโลเมตรที่เก้าสิบห้า
ตะบนปากข้าวสารอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ซึ่งชายผู้เสียชีวิตไม่มีหลักฐานในตัว
ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีน้ำเงิน
หมายเลขทะเบียนขอไข่กไก่นหนู เก้าเจ็ดเก้า สระบุรีล้มอยู่
และไม่พบคู่กรณีอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตำรวจคาดว่าชายคนนี้ถูกรถยนต์เฉียวชนแล้วทับจนเสียชีวิต
ซึ่งจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามตัวคนขับมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป